ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ตรงนี้หน่อยนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในคอนโดแห่งหนึ่งแถวพระขนง
ผู้ชายคนนึงยืนรอลิฟต์อยู่ที่คอนโด

เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะนี่คือคนเจ็บนะฮะวิ่งมาปุ๊บ
ก้อนหินนะฮะ เอาไปฟาดใส่ศีรษะเขาเนี่ย
คือที่เห็นโดนเข้าไปเนี่ยหูขาดนะครับ หูเขาขาดเลยนะฮะ
เลือดอาบเลยนะครับ คือมันเร็วมาก
นี่ปึ๊กเข้าไปเนี่ย แล้ววิ่งหนีไปเลย
เขาก็ทั้งเจ็บทั้งงงตอนนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
สวมเสื้อสีน้ำเงินมาสักครู่เนี้ยนี่คนก่อเหตุนี่ฮะ
แล้วก็เดินไปนะครับ เป็นก้อนอิดนะฮะไม่ใช่มีดนะครับ
จากนั้นก็หลบหนีไปปล่อยให้คนเจ็บเขาแบบโอ้โห
เลือดไหลนองเต็มพื้นไปหมดแล้วก็มีพลเมืองดีเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเย็นสิบแปดมกราคมที่ผ่านมานะครับ
นาฬิกาสิบเจ็ดนาที เพจดังอย่างอีซ้อขยี้ข่าวเนี่ย
เอาคลิปนี้มาลงเอาไว้ คนเจ็บนี่ชื่อนายอัศดาวุฒิธรเสานะครับ
เขาอยู่คอนโดแห่งนี้นี่แหละนะเขาพักอยู่ที่คอนโดแห่งนี้
คนก่อเหตุสุดท้ายอยู่คอนโดแห่งนี้เหมือนกันนะฮะค่ะคือ
โอ้โหนี่นั่งเจ็บอยู่นู่นอะ คนที่อยู่ในคอนโดเขามาเห็นกันเขาก็พยายาม ตาม
เจ้าหน้าที่อะไรให้มาช่วยเหลือกันเรียกเพื่อนวงเพื่อนบ้านให้มาช่วยกันนะครับ
ขนาดนี้ แล้วคนก่อเหตุคือใครอะไรยังไง เพราะว่าคนเจ็บเองตอนนั้นก็ยังแบบงงงมึนๆแล้วไม่ทันตั้งตัว
คนที่มาเห็นตอนหลังก็เหมือนกับว่าอุ้ยเขาเจ็บแล้ว เอ๊ะแล้วใครมาทำ ค่ะ
คนทำหายไปไหน คือกว่าอันนี้กล้องวงจรปิดได้มาตอนหลังนะฮะ
แต่ว่าตอนแรกเนี่ยที่เขาเห็นกันเนี่ยเขายังไม่รู้ว่าเออคือใครยังไง

เขาพยายามไล่ดูกันว่าเอ๊ะใครมาทำอะไรเขา
แต่นี่หูขาดนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้เขารู้แล้วว่าใครทำนะครับ

ดูคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมด
ทั้งด้านในด้านนอกคอนโดแห่งนี้เลยนะครับ
อยู่ที่พระขนงกรุงเทพ
จุดนี้นะฮะอันนี้เป็นวงจรปิดหน้าคอนโด
นาฬิกาสิบเจ็ดนาที
ก่อนจะเกิดเหตุแป๊บเดียว ค่ะ
จะเห็นว่าคนเจ็บก็คืออัศดาวุฒิเนี่ย
เขาอายุยี่สิบสามนะสวมเสื้อสีเขียวนะครับ

แล้วก็เดินจากจุดจอดรถจักรยานยนต์ไปคอนโด
วงจรปิดหน้าคอนโดสิบหกนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีเนี่ยนะฮะ

ในเวลาเดียวกันวงจรปิดอีกมุมหนึ่งก่อนถึงหน้าคอนโด
เดี๋ยวจะเห็นคนก่อเหตุสวมเสื้อสีน้ำเงิน

มีหมายเลขมีเบอร์ยี่สิบเอ็ดอยู่ด้านหลัง

ตอนหลังรู้ตัวแล้วก็ได้ตัวแล้วเขาชื่อเสก

คือวิ่งมาหยิบก้อนอิดนะฮะที่หน้าคอนโด

เสกทำร้ายผู้เสียหายเสร็จ

แล้วเอาอิดไปโยนทิ้งด้านข้างคอนโด

คือตอนนั้นเนี่ยคนเจ็บเองก็แบบยังงง

นี่เดินช้านะ

ยังไปหยุดคุยกับลูกบ้านเขาอยู่เลยนะ

แล้วก็เดินหนีหายไป

นี่ฮะลูกบ้านคอนโดทั้งหลาย

ถูกทำร้ายที่อัศดาวุฒิถูกทำร้ายอยู่

เพื่อไล่ตามตัวว่าเอ๊ะใคร

ในพื้นที่เนี่ยมันจะอันตราย

เดินเอาก้อนอิดไปทิ้งแล้ว

ของโครงการคอนโดแห่งนี้

ประมาณห้านาทีนะครับ

ทั้งกึ่งเดินกึ่งวิ่ง
ขึ้นไปบนห้องพักชั้นสองที่อยู่อาคาร

เขาเดินถือท่อนเหล็กเนี่ยวิ่งไล่ตามกันอยู่ นะฮะ ขึ้นไปเลย
อาคารนี้ขึ้นไปบนชั้นสองไปทำร้ายเขาอยู่อาคารนู้นนี่เหมือนเขา
เริ่มรู้แล้วว่าเอ๊ะ ใครอะไรยังไงเขาไล่ตามมาเขาไล่กันไม่ทัน ท่านผู้ชมครับ บ่ายวันนี้นะฮะสอนอพระโขนงเนี่ยสิบกว่านาย มาที่คอนโด แล้วไปชั้นสองของอาคารเค หลังจากได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานชัดเจนว่าอ๋อคนก่อเหตุคนในคอนโดนี่แหละ

นี่เดินเงียบก้มหน้าก้มตา
เมื่อสักครู่ได้ยินเสียงผู้สื่อข่าวเนี่ยพยายามสอบถามด้วย
ช่วงที่ผู้ก่อเหตุเดินออกจากประตูโครงการคอนโดได้สองร้อยเมตรอะ นี่มาซื้อของร้านสะดวกซื้อนะฮะ เจอตำรวจพอดี
เจอตำรวจพอดีนะครับในเสกนี่เหมือนรู้ตัวนะฮะ วิ่งหนีตำรวจอีกนะ ตำรวจนี่มาสี่นายจะมาคุมตัวนะครับทุกผู้ชมครับวิ่งหนีอีก
สุดท้ายจนมุมถูกจับใส่กุญแจมือ ค่ะ นี่ตำรวจไล่เลยนะฮะ นี่ก่อเหตุไปแล้วยังอยู่นี่เห็นไหม คือคนในคอนโด
เขาก็งงว่าเอ๊ะ คือถ้าไม่ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่ไม่รู้เลยว่าใครนะ ใช่ไหม ใช่คือมันไวอะ มีวิ่งหนีเลย
ตำรวจนอกเครื่องแบบมานะฮะ บอกว่าป่วย ป่วยก็ต้องรักษา รักษาเสร็จต้องรับโทษนะ สุดท้าย
คุมตัวขึ้นรถกระบะของตำรวจไปนะครับท่านผู้ชมครับ ในเสกสารภาพนะครับบอกว่าเอาก้อนอิฐนะไปทุบ
ศีรษะของคนเจ็บเนี่ย แล้วหูเขาขาดเลยเนี่ย อ้างว่าคนเจ็บเคยเร่งเครื่องรถใส่เขา
เตือนแล้วไม่ฟังแต่วันนั้นเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายเขาหรอกคือวันนั้นเนี่ย
บังเอิญแบบแม่โกรธเรื่องคนเจ็บเนี่ยเคยเบิ้ลเครื่องรถใส่หน้าเขา
มาแล้วเนี่ยบังเอิญวันนั้นทะเลาะกับแม่พอดีทะเลาะกับแม่เพราะว่าแม่
ไม่ยอมให้เงินเสกไปซื้อน้ำอัดลมไปซื้อบุหรี่ โมโหเดินออกมาจากตึกเนี่ย ค่ะ
แล้วมาเห็นเขาพอดีเนี่ยก็เลยวิ่งไปคว้าก้อนอิดไปทุบใส่เขาเลย เรารู้จักเขามาก่อนเหรอเขาถึงเบิ้ลรถใส่เรา แล้วเราไปตีเขาทำไมอะ ไม่เคยรู้จักอะไรกันเลยครับ ผมก็ไม่รู้ผมโมโหแม่ด้วย
โอ้โหทำไมอะ ไม่ให้ตังค์เราไปทำอะไร แม่เขาไม่ให้ตังค์ครับ ไม่ให้ตังค์ไปซื้อน้ำกับดูดบุหรี่ครับ ไม่ได้เสพครับ เราเสพยาไหม ยืนยันไม่ได้เสพ
ไม่ได้เสพครับ อาการทางจิตเราโอเคไหม อาการสมองก็ไม่ค่อยดีครับ
ไม่เคยครับ ขอโทษเขาไหม
คือถ้าฟังจากเนี่ยฮะการพูดการจาตรงนี้เหมือนกับว่าเขา
เขาจะมีอาการทางจิตประสาทอะไรยังไงหรือเปล่า

ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับแม่ของเสกนะฮะ
บอกว่าลูกชายเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตมาสิบกว่าปีแล้ว
มีประวัติการรักษามีใบรักษายืนยันได้
แต่ช่วงหลังเนี่ยลูกชายบางทีขาดยาอาการกำเริบ
แม่ยอมรับว่าลูกชายไปทำร้ายร่างกายเขาจริงแล้วทำร้ายร่างกายเนี่ยโอ้โห
แม่บอกทั้งเด็กทั้งผู้หญิงทั้งคนแก่เนี่ยโดนมาหมดหลายครั้ง
อันตรายมากนะแบบนี้ มีเรื่องมีปากเสียงทะเลาะวิวาสกับลูกบ้านในคอนโดเป็นประจำ
แต่แม่บอกแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไง แม่เองก็ตัวลำพังอยู่คนเดียว
อยู่กับลูกที่ห้องแม่ก็โดนทำร้ายเหมือนกัน
ไม่รู้ไม่รู้ ใช่เขาป่วยทางจิต อยู่ นานสิบปีแล้ว เขาบอกว่าเขาป่วยทางจิต เขาป่วยมา นานแล้วเหรอแม่ อ่ามีใบรักษา

กระทั่งแม่มันยังทำเลยเนี่ยตีจนมือพิการ

ต่อยค่ะต่อยหัวโหล้างข้างแตกหน้าแตกเลือดอาบ

ก็มีความดีไงมีความดี
ไปเรียนแล้วโดนเขาโดนลุมตี
แล้วตำรวจก็จับเข้าไปเลยเสียสติจากในคุกออกมาเป็นแบบนี้เลย
อันนี้แม่เขาเล่าให้ฟังนะแม่
ก็ว่ากันไปแต่ว่าปัจจุบันนี้
ถ้าฟังจากแม่คือลูกชายมีอาการทางจิตทางประสาท
เคยไปรักษาอยู่แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยขาดยา

แต่สิ่งที่ทำนี่มัน เนี่ยฮะ
มันจะทำยังไงเนี่ยคือเนี่ยอันนี้

แสดงว่าสังคมเนี่ยเขาเป็นชุมชนใหญ่ ค่ะ
แม่ไม่ให้เงินไปซื้อน้ำอัดลมไม่ให้ซื้อบุหรี่ พอมาเจอเขาเนี่ยไม่รู้คนนี้
เหมือนกับเคยเบิ้ลเครื่องใส่เขาเขาคว้าก้อนอิดไปทุบใส่เลย
ก็พูดได้เลยว่าเป็นบุคคลอันตราย

คนที่อยู่ใกล้ชาวบ้านแถวนั้น

ไม่รู้วันดีคืนดีคุณจะคลั่งอะไรขึ้นมาอีกหรือเปล่า
มันก็จะวนมาคำถามเดิมใช่ไหม
ว่าเอาแม่เขาบอกแล้วจะให้ฉันทำยังไงเรา
ฉันก็ตัวคนเดียวฉันก็โดน

หลายข่าวมากที่เราเล่ากันไป

เนี่ยเสกเนี่ยคือคือลูกบ้านเขาเยอะ
เขาก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้คนนั้นที่วิ่งมาทุบเขา
มันอาจจะหลบหนีไปข้างนอกข้างนอกความจริง

เนี่ยวันนี้ตำรวจเนี่ยมาไล่ตามจับเนี่ยฮะ
ยังเดินไปเดินมาซื้อข้าวซื้อของอยู่เลย
ทุกผู้ชมครับพฤติกรรมของในเสกเนี่ยนะครับ
คนที่อยู่ในพื้นที่บอกว่าหวาดภาวะมาก
ลูกบ้านคอนโดบอกว่าผู้ก่อเหตุ
มีพฤติกรรมน่ากลัวมากอันตรายมาก

ชอบมองชาวบ้านแบบตาขวางขวางไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยมาซื้อ
น้ำอัดลมที่บ้านหลังนึงนะฮะที่อยู่แถวนั้นที่เขาขายขายของ
ด้วยเนี่ย เอาไม้กวาด มาฟาดสามีเจ้าของร้านก็ทำมาแล้วนะครับ
แบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะฮะ ซึ่งมันอันตรายมากนะคือลูกบ้านเขา
บอกว่าเอาอย่างนี้ได้ไหมแม่อยากให้แม่เนี่ยพาลูกชายเนี่ย
ย้ายออกไปอยู่ที่อื่นเหลือเกินเพื่อความปลอดภัยของทุกคน
พักนึงก็เดินมาก็เอาไม้กวาดมาตีนี่ก็ไม่รู้เรื่อง
มากวาดกลับมาตีสามีแม่สามีแม่ทำอะไรอยู่ตอน ตัดเล็บอยู่ก้ม
ตัดเล็บอยู่เออ เออเขาบอกว่ามึงด่ากูนะหลายรอบแล้วมึงด่า แล้วไปพูดอะไรขัดหูขัดใจ ก๊อตหรือเปล่า

ครอบครัวผู้ปกครองที่ดูแลเขาอยู่เนี่ยปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้นะฮะ
คือมันต้องหาทางที่จะจะทำให้เขา
หายดีหรือว่าดีขึ้นหรือว่าอยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุข
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าปล่อยไปเรื่อยมันก็เหมือนกับเป็นการผลักภาระให้กับสังคม
คนในสังคมจะคอยแบบอยู่กันอย่างหวาดระแวงไม่รู้ว่าวันไหนฉันจะโดนอะไรบ้าง
ไม่ใช่แค่คนในสังคมอย่างเดียวด้วยนะ
เอาเอาพูดตรงอย่างแม่เนี่ยใช่ไหมเกิดวันดีคืนดีลูกชายแม่คลั่งอยู่ในห้องแบบ
แม่เองก็เสี่ยงที่จะได้รับอันตรายเหมือนกันนะคะตอนนี้
ท่านผู้ชมครับ สุดท้ายเนี่ยคนเจ็บเนี่ยโอ้โหเขาน่าเห็นใจมากนะฮะ
ยืนยืนอยู่เนี่ยถูกใครก็ไม่รู้วิ่งเข้ามาก้อนอิดทุบปึ้งเข้าไปเนี่ยนี่คุณอัษฎาวุธนะครับ
กลับมาคอนโดยืนรอลิฟต์อยู่
คนทำคนร้ายเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยวิ่งมาจากข้างหลัง

ใช้อิดฟาดเนี่ยเข้าที่หูเลยนะฮะ
ตรงหูเลยเนี่ยตรงศีรษะเนี่ย
เป็นอิดตัวหนอนนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยได้ยินเสียง
คนที่ทำร้ายเขาก็คือในเสกพูดลอยประมาณว่า
อะไร แล้วในเสกก่อนจะไปยังพูดสวนกลับมาอีก บอกหลายรอบแล้ว
นะ แล้วก็ เดินจากไปด้วยความรวดเร็ว คุณอัษฎาวุธไปนอนอยู่
โรงพยาบาลสองคืนนะฮะหูขาดเนี่ยเย็บไปสิบห้าเข็มนะฮะศีรษะแตกเย็บ
ไปอีกสี่เข็ม รวมแล้วสิบเก้าเข็ม หมอบอกว่าโชคดีมากไม่ถึงขั้น

อันนี้ไม่ทราบพี่แต่รู้ว่าเป็นตัวหนอนพี่อิด ใช่ ตอนนั้นเรายืนอยู่
ใช่ ก็เล่นก็บอกแฟนว่าถึงแล้วนะแล้ว หรือก้มเล่นโทรศัพท์อยู่

คือไม่ได้ว่าจะให้ทุกคนหวาดระแวงหรือว่า

คุณอัศดาวุฒิไม่เป็นอะไรมากกว่านี้เนี่ย
อันนี้ก็ถือว่าโล่งใจไป แต่ผมว่าจากนี้ไปเนี่ยเราจะยืนที่ไหนหรือจะเดินไปไหนเนี่ย ค่ะ

รอลิฟต์อะลิฟต์ยังไม่มาดูซะหน่อยมีใคร
ส่งลงส่งไลน์หรือมีอะไรต้องพูดต้องคุยอะไร
ทำงานหรือว่าคุยอะไรกันหรือเปล่า

คุณผู้ชมบ่นมาเยอะเลยอะฟังข่าวช่วงนี้นี่มันอะไร

หลอนยาขาดยาป่วยจิตเวท
แล้วมันก็มีเรื่องราวร้ายแบบนี้วนไปแบบนี้ค่ะ

มันจะเป็นความผิดเกิดจากคุณอัศดาวุฒิไม่ใช่นะ

จากนี้ไปเราอาจจะต้องระวังตัวกันมากขึ้นแล้วเพราะว่า
ผู้คนรอบข้างเราเนี่ยมันไม่รู้แล้วว่า
มันมีคนแบบไหนอะไรยังไงอยู่บ้างแล้วเนี่ย
ใช่เราไม่รู้ว่าเราอยู่ร่วมกันในสังคมกับคนแบบไหนบ้างนะ